ทางด้านของเอกอัครราชทูตพม่าประจำประเทศไทยนะคะ ยืนยันค่ะว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์ในคดีของสองแรงงานชาวพม่า
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็ให้คำมั่นค่ะว่าจะดูแลคนไทยในพม่าเป็นอย่างดี
เพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
เพื่อรับมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในพม่า
โดยระบุถึงกรณีที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยพิพากษาประหารชีวิตสองแรงงานชาวพม่า
ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่า
ซึ่งนำไปสู่การนัดชุมนุมที่หน้าสถานทูตไทยประจำนครย่างกุ้งประเทศพม่าว่า
เมื่อทุกคนได้ยินว่าถูกประหารชีวิตก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา
แต่คดีนี้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของไทย
ซึ่งไม่อาจจะเข้าไปก้าวล่วงได้ และหวังว่ารัฐบาลไทยจะดูแลคดีนี้เป็นอย่างดี
และให้ความยุติธรรมโดยไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
และยืนยันว่าจะยื่นอุทธรณ์อย่างแน่นอน
อัครราชทูตพม่าประจำประเทศไทย
คำมั่นสัญญาว่าจะช่วยดูแลประชาชนชาวไทย
และนักการทูตไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศพม่าด้วย